อยู่บนยอดดอยค่ะรอชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนนี้พระอาทิตย์ก็ขึ้นหลายพื้นที่สว่างสดใสกันไปแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รู้ก่อนร้อนหนาวนะคะมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานออกไปท่องเที่ยวกันแล้ว
หลายพื้นที่หนาวถูกอกถูกใจใช่ไหมล่ะคะอากาศหนาวแบบนี้จะอยู่กับเราต่อเนื่องไปสักสองสามวันถึงวันที่สามมกราคม
เป็นไปตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะมาดูเพิ่มเติมให้ชัดเจนจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกันนะคะ
แต่ว่าภาคใต้ค่ะก็อาจจะมีฝนเกิดขึ้นมากหน่อยดูข้อมูลจากแผนที่อากาศดูเส้นความกดอากาศเท่า
สีน้ำเงินเข้มหนาเนี่ยนะคะพันยี่สิบนั่นคืออากาศหนาว
เรียกได้เลยว่าหนาวเพราะตอนนี้อุณหภูมิยอดดอยยอดภูหลักเดียวแล้วนะคะ
ก็อยู่ในแถบจังหวัด บึงกาลนะคะสกลนครเลยด้วยเหมือนกัน
ถ้าดูจากสีนี่แล้วค่ะเห็นว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ย
ปกคลุมทั่วภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกเลย
กรุงเทพมหานครเนี่ยสิบเจ็ด สิบแปด องศาสายหน่อยก็อาจจะขึ้นมาเป็นสักยี่สิบสี่องศา
ก็ถือว่าหนาวกำลังดีไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะคะ
แต่ว่าจังหวัดตอนบนสิคะหลักเดียวก็มีนะคะ
แล้วก็ประมาณสักสิบห้าสิบหกองศาก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
ฝนตกหนักบางพื้นที่นะคะแต่ก็มีคลื่นด้วย

พื้นที่ที่จะตกมากหน่อยก็คือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ยะลาปัตตานีนราธิวาส
เป็นพื้นที่ที่เหมือนกับรับลมมาอย่างเต็มที่
มีองค์ประกอบมาจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
ที่พัดเข้ามาเสริมกับกำลังฝนที่มีหย่อมความกดอากาศอยู่บริเวณดังกล่าว

ถ้าดูจากโมเดลนี้สีน้ำเงินเข้มนี่คือคลื่นนะคะ
มมากออกไปม่วงนี่คือประมาณสักสี่เมตร
เพราะฉะนั้นทางกรมอุตุก็เตือนนะคะว่างดออกเรือ

คราวนี้ค่ะคุณผู้ชมเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะที่ภาคอีสาน
อย่างจังหวัดศรีสะเกดบ้านดิฉันเองเนี่ยตอนนี้หนาวขนาดไหน
แนะนำนะคะว่าถ้าจะไปเนี่ยไปเที่ยวที่นี่ค่ะ
ผาหมออีแดงค่ะคุณผู้ชมไปชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า
โอ้โหอากาศดีมากเลยนะคะนักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันไปทั่วสารทิศ
ก็ขนผ้าไปคลุมตัวท้าลมหนาวกันล่ะค่ะเพราะว่าลมแรงอากาศหนาว
แต่ว่าใครใครก็อยากจะเห็นแสงแรกของวันนะคะอุณหภูมิที่ว่าหนาวเนี่ยคือสิบสามองศา
ดูสิคะเด็กเด็กก็ต้องใส่เสื้อให้มิดชิดนะคะอย่างไรก็ตามก็ขอย้ำเตือนค่ะ
คนไปเที่ยวเนี่ยเยอะหน่อยนะคะก็ต้องใส่หน้ากากอนามัย
ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเช่นเดียวกับที่ยอดดอยอินถนนค่ะ
มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปเคาน์ดาวน์ปีใหม่กันอย่างหนาแน่นเลยท่ามกลางอุณหภูมิที่ต่ำถึงเจ็ดองศาเซลเซียส
บางคนก็ไปกางเต็นต์รอตั้งแต่ช่วงค่ำเพื่อที่จะนับถอยหลังสู่ปีใหม่
บนยอดดอยสูงที่สุดระดับที่ความสูงก็คือจากน้ำทะเล สองพันหกร้อย เมตรนะคะ
แน่นอนล่ะค่ะทุกคนก็ดูแลสุขภาพร่างกายเป็นอย่างดี
เสื้ออย่างมิดชิดแล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ
หลายพื้นที่ในช่วงนี้นะคะแม้ว่าจะไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวได้ไปท่องเที่ยว
เพราะว่าป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
แต่เราก็สามารถที่จะท่องเที่ยวในพื้นที่ใกล้บ้านได้อย่างมีความสุข
ยังไงปีใหม่ก็ขอให้สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงทุกคนห่างไกลจากโรคภัยนะคะ
มีความสุขในปีใหม่มากๆแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ